ข่าวหรือว่าสื่อโทรทัศน์
คนทำโทรทัศน์ในปัจจุบันไม่ได้แข่งด้วยกันเองเท่านั้น

สื่อวิทยุสื่อสิ่งพิมพ์ก็ยังมีอยู่
แล้วก็มีสื่อออนไลน์เข้ามาอีก
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องปรับตัวกันหมด
งานผู้ประกาศข่าวคนอาจจะมองว่านั่งอ่านข่าวในทีวี ข่าวเริ่มปุ๊บอ่านเสร็จ เก็บของกลับบ้าน รับเงินกลับบ้านคือไม่ใช่หรอกฮะ
เหมือนเด็กจะไปสอบก็ต้องอ่านหนังสือ ก่อนที่จะเข้าห้องสอบ คนเป็นนักข่าวก็ต้องอ่านอ่านข่าวที่กำลังจะไปอ่านออกอากาศ อ่านดูข้อมูลคำถูกคำผิดการออกเสียง ตรวจสอบเช็คข้อมูลหาอะไรเพิ่มเติม เพื่อที่จะเอาไปพูดเอาไปคุยกับเขาเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะทำให้เกิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ก็คือการทุ่มเท

ที่ เราจะเสนอข่าวนี้แต่คนเขาเสพสื่อเสพข่าวเรื่องนี้จากออนไลน์จากมือถือจากแท็บเล็ตจากโน้ตบุ๊กจากคอมพิวเตอร์ของเขาไปก่อนแล้วหรือเปล่าเราจะไปนำเสนอเนี่ย มันจะแตกต่างจากที่เขาเสพจากทางออนไลน์มาแล้วยังไง ตรงเนี้ยคนทำงานทีวีคนทำข่าวทีวีต้องคิดเยอะขึ้นคือไทยรัฐนิวโชว์รายการข่าวของไทยรัฐทีวีในขณะนี้เรามีทุกวันนะฮะถ้าจะถามว่าวัน

สอง ให้เขารู้อย่างเข้าใจไม่ต้องไปตีโจทย์อะไรอีก
สามเมื่อเขาเขารู้แล้วว่ามีข่าวนี้เกิดขึ้นเขาเข้าใจเรื่องราวแล้ว
เขาจะได้เอาไปใช้เอาไปคิดเอาไประแวดระวังเอาไปป้องกันตัว
หรือเอาไปบอกไปเตือนกัน
เหมือนเพื่อน เหมือนเราเป็นเพื่อนเขา
มานั่งเล่าเรื่องให้เขาฟัง เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง
ความนิยมของคนดูมันปฏิเสธไม่ได้
นำมาซึ่งเงินโฆษณา
แต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาเรื่องพวกนี้
มาเป็นปัจจัยสำคัญเหนือจริยธรรมในการทำงานในฐานะสื่อสารมวลชน
แน่นอนว่าโอเคเราให้น้ำหนักเรื่องนี้มากที่สุด
และจะเป็นข่าวแรกของเราในวันนี้
แต่เขาจะได้อะไรมากกว่านั้น

ไม่ใช่แค่ว่าเอาเรื่องนี้มาให้เขาดูปึ้ง
แล้วเขาก็ดูแล้วเขาก็เออเขารู้แล้วล่ะว่ามันเกิดขึ้น
แต่เขาได้เขาจะได้ประโยชน์อะไร

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมเข้ามา
เพื่อจะดูจุดเริ่มต้นจุดต้นกำเนิดนะครับ
ของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ
บางทีเราไอ้ภาพเหตุการณ์เนี่ยมี
แต่บางทีมันก็ไม่สามารถอธิบายเข้าไปได้อย่างเข้าใจ

แต่จากข้อมูลที่เราได้มาจากเจ้าหน้าที่

ภายในของถ้ำแบ่งเป็นกี่ล็อก
แบ่งเป็นกี่ตอนลึกขนาดไหนมืดยังไงเนี่ย
บางทีมันก็อธิบายด้วยตัวหนังสือด้วยคำพูด
หรือโดยภาพที่มีอยู่มันก็ไม่พอไม่เข้าใจ

จากงูไปงูกินค้างคาวไป

เราก็เอาตรงนี้เข้ามาช่วยอธิบาย
เราจะพยายามใช้พวกนี้เพื่อทำให้ท่าน
ได้รับรู้ ได้ดูข่าวอย่างเข้าใจ
แล้วก็มีอรรถรส และเข้าใจง่ายๆในการดูข่าวผ่าน ทางไทยรัฐทีวี เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ เราต้องสวมหน้ากากอนามัยเอาไว้ตลอดเวลาด้วยนะครับ เนี่ย
นะครับเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นนะครับ คือผมตั้งใจว่าผมอยากจะทำงานข่าวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ผมไม่รู้นะว่าผมจะไปเกษียณเมื่อไหร่อะไรยังไง
อาจจะเร็วก็ได้หรืออาจจะมีคนบอกว่าเฮ้ยพอเหอะไม่เอาแล้วไม่ได้เรื่องแล้วก็ได้
หรืออาจจะทำไปได้เรื่อยๆเหมือนคุณสุทธิชัยหยุ่นอาจารย์วีระธีรพัฒน์ใช่ไหมฮะ พี่กิติสิงหาปัตย์อะไรก็แล้วแต่
ผมอยากจะทำโทรทัศน์จัดวิทยุไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีคนจ้างเราก็แค่นั้น

พอเรามาอยู่กับไทยรัฐเนี่ยแล้วคอนเทนต์ก็คือข่าว
แล้วเขาก็ทุ่มเทเรื่องข่าวมีทีมข่าวที่พร้อมมี เทคโนโลยีที่พร้อม
มันก็ทำให้เรามีความสุข ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะทำให้
ให้ผมเนี่ยสามารถที่จะ มาช่วยในการที่จะพัฒนาหรือทำให้งานข่าวของไทยรัฐเนี่ย
เราสามารถที่จะ ตอบสนองหรือว่ารับใช้หรือว่าโดนใจคนดู
คนที่ติดตามข่าวสารของเราให้มากขึ้นไปอีก
บางคนบอกโอ้โหผมอยู่ได้ยังไง ทำงานทุกวันไม่หยุดเลย
มาอย่างเงี้ยประชุมเที่ยงประชุมเย็นอยู่คลุกกันทั้งวัน
เอามีเวลาที่ไหนมาอยู่กับลูกกับเมียกับพ่อกับแม่ดูแลยังไง
คือมันก็มีเวลาแหละมันก็มีเวลาในการอยู่ดูแลครอบครัวแล้วก็ทำงาน
แต่ถ้าถามว่าอะไรมันคืออะไรเนี่ยผมพูดตรงนะ ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่า
มันอันนี้ทั้งหมดมันคือชีวิตของผมไง มันก็มี
มันก็มีบ้างแหละบางช่วงมันเราก็ต้องสวิตช์ในคนเรา
เราก็ไม่ได้ว่าโอ้โหบ้าอะไรตลอดเวลามันก็มีบ้าง
ปกติผมตื่นเช้านะแม้ว่าจะงานเลิกดึกแต่ว่าผม หกเจ็ดโมงผมก็ตื่นแล้วก็ผม
ช่วงเวลานี้ผมเช้ามาดูอะไรนิดหน่อย อ่าคุยกันเรียบร้อยทางอะไร
ผมก็สายทำกับข้าวซื้อกับข้าวอะไรมากินกันเสร็จ
ยังมีเวลาชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอยู่กับลูก
คนที่อยากเป็นผู้ประกาศข่าวก็แน่นอนว่าคุณก็ต้อง ชอบข่าวรักข่าว
แล้วก็ดูข่าว จากนั้นก็ฝึกปรือฝึกฝน ฝึกอ่านข่าวออกเสียง
รอเรือรอลิง ดูรายการข่าวพิธีกรข่าวผู้ประกาศข่าวที่คุณชอบ
ดูหลายคนก็ได้ชอบไม่ชอบก็ดู ดูว่าใครมีข้อดีข้อเด่นอะไรยังไง
แล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเอง ถึงเวลาก็รอโอกาส
แสวงหาโอกาสด้วยตัวเองในช่องทางต่างที่มันเยอะแยะมากไปหมดในปัจจุบัน
ทำช่องของตัวเองทำเพจตัวเองทำคลิปตัวเองก็แล้วแต่
หรือรอโอกาสที่สถานีไหนเขาเปิดรับผู้ประกาศข่าว
คุณก็ไปสมัครสมัครแล้วคุณก็ เนี่ยใช้สิ่งที่คุณเตรียมตัวฝึกฝนเนี่ย
ในการที่จะไปให้เขาดูก็แค่นั้น